ไปนะเดี๋ยวพี่จะสั่งอาหารหน่อย สั่งทุกวัน สั่งทุก เดี๋ยวเดี๋ยวทำไม จะมาหิวอะไรตอนนี้

คือทุกวันน่ะพี่กดหัวใจให้เขา แต่วันนี้พี่ขอกดหัวใจสั่งอาหารก่อนสั่งอาหารก่อนอ่านไปดิอ่านไปดิพี่สั่งอาหารก่อน เหรอ
ที่พูดแบบนี้รู้เลยไม่ใช่อะไรคุณผู้ชมค่ะคนสวยเนี่ยเราก็ชื่นชมอยู่แล้วและถ้าสวยด้วยเก่งด้วยขยันด้วยแบบเธอคนนี้แล้วก็
เดี๋ยว แล้วเกี่ยวอะไรกับนางงามคะพี่เบิร์ต นี่
คือพี่เบิร์ตจะสั่งอาหารจากนางงามเหรอยังไง ใช่
ใช่จะสั่งอาหารจากนางงามนี่แหละ
ถ้ามองหน้าฉากเนี่ยน้องสวยมากน้องเป็นนางงามคนสวยเลยล่ะ

น้องปิ่นพัฒวนัทค่ะสิงทิพย์น้องอายุยี่สิบปีแล้ว
น้องเพิ่งครองมงกุฎเมื่อวันที่ สิบสอง มกราคมที่ผ่านมานี่เอง
รอบสุดท้ายวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน

อ่าน ปุ๊บลิ้น รัวเลยจะอิจฉาความสวยเขา ลิ้นพัน เลย
ฉากความสวยนี้คุณผู้ชมน้องปิ่นมุมานะหาเลี้ยงชีพ

คุณผู้ชมนี่คนเดียวกันนะซ้ายขวา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

บอกแล้วว่าทำไมพี่เบิร์ตถึงจะกดหัวใจให้น้องเขา
เขาสวยจริงคือน้องเป็นรายเดอร์รับออเดอร์
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งอาหารช่วยใคร
ช่วยแม่ช่วยแม่อรัญญาสิงทิพย์
พอมีงานอะไรน้องบอกรับหมด
สอนเต้นก็ไปหน้าตสินน้องก็ทำได้

แม่ครับแม่ครับสวัสดีครับ

คุณแม่น้องเป็นรายเดอร์เหมือนกัน

พี่เบิร์ตเขาไม่ได้อยากมีลูกชายพี่

ในพื้นที่น้องเป็นนางงามมิสแกรนดนครสวรรค์ก็จริง

เขาพิกัดรับงานรายเดอร์นะ
ย่านอนุสาวรีชัยสมรภูมิใกล้

โอ้โห น้องบอกไป หมดแล้วจตุจักรอะ

มีภาระหน้าที่ในตำแหน่งนางงาม

สักเท่าไหร่แต่ถ้าว่างเมื่อไหร่แล้วแล้วก็น้องบอกว่าเตรียมบิดมอเตอร์ไซค์ช่วยแม่อรัญญาทันทีแล้วพอว่างๆน้องทำ
ขยันด้วยแบบนี้ไปได้ไกลแน่นอนค่ะ